ไปที่ซอยประชาอุทิศสามสิบสามกันหน่อยนะคะ

มีเรื่องถูกรุมทำร้าย
บอกว่าโดนทั้งมีดทั้งไม้ทั้งเหล็กทั้งขวดเนี่ย

เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยก่อนที่กลุ่มวัยรุ่นจะมารุมทำร้ายเขาอะ
เขามีเรื่องกับพี่ชายของกลุ่มวัยรุ่นไปรอบหนึ่งแล้ว
ชกต่อยกันแบบลูกผู้ชายตัวต่อตัวจบไปแล้ว
แต่กลายเป็นว่าฝั่งนู้นไม่จบ
ไปตามรุ่นน้องอะวัยรุ่นนับสิบมารุมทำร้ายเขา
ถามว่ามันเกิดจากอะไร

เออเราก็งงโอ้โหทะเลาะอะไรกันหนักขนาดนี้
แล้วแกประถมพยาบาลแล้วแกไม่ไปโรงพยาบาลด้วยนะ

รู้จักกันไหม รู้จักกัน ทั้งขวดทั้งไม้ทั้งอะไรสารพัด เฮ้ยเรา

ถ้าไม่เจอร้อยเวรไม่ไปไหนทั้งนั้น

แต่โอ้โหคุณลุงคือแผลที่หัวนี่แตกแบบ
ลึกประมาณครึ่งเซนติเมตรคือเลือดอาบแล้วเนี่ย
ที่นิ้วมือขวาก็เหมือนจะโดนของมีคมค่ะ
เลือดก็ออกเยอะเหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะ
กู้ภัยบูรณะลงพื้นที่ตรวจสอบซอยประชาอุทิศสามสิบสามแยกสิบค่ะ
ก็เจอพี่ผู้ชายคนนี้ค่ะชื่อนายสถาพรแทร่ตั้งอายุห้าสิบเอ็ดปี
ยืนรอเจ้าหน้าที่แบบเลือดอาบเต็มหัวเต็มมือไปหมดเลยนะคะ

แล้วก็จะพาไปส่งโรงพยาบาลแต่ก็อย่างที่เขาบอกเมื่อกี้นี้ค่ะ
ผมจะต้องเจอร้อยเวรให้ได้ผมจะแจ้งความผมไม่ไปไหนทั้งนั้น
กู้ภัยก็เกลี้ยกล่อมบอกพี่แต่พี่ไปโรงพยาบาลทำแผลทำอะไรก่อนไหม
ไม่ผมมาเจอร้อยเวรอย่างเดียวก็เลยถามว่าพี่โดนรุมทำร้ายได้ยังไง
มันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกกำลังเดินกลับบ้าน
อยู่ดีกลุ่มวัยรุ่นที่มีกันเป็นสิบคนก็ยกพวกรุมทำร้ายเลย
ทั้งขวดทั้งไม้ทั้งอะไรเต็มไปหมดเลย
ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องกับพี่ชายกลุ่มผู้ก่อเหตุมาแล้วล่ะ
ทะเลาะกันเรื่องหอย แล้วเขาก็เลยให้หลานมาแก้แค้น
เชื่อว่าหลายคนก็งงว่าฮะทะเลาะอะไรกันกับแค่เรื่องหอย

ส่งคุณสุชาดาลงพื้นที่ไปคุยกันหน่อยสิคะ
ตกลงเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหรือเปล่า
ลงพื้นที่ไปที่ซอยประชาอุทิศสามสิบสามนี่แหละค่ะ

แล้วก็ไปนั่งดูกล้องวงจรปิดที่หอพักของพี่สถาพรด้วย
เอาภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนนะอันนี้พี่แกทำแผลแล้วนะ
เย็บแผลเรียบร้อยแล้วดูกล้องวงจรปิดก่อนนะคะ
จะเห็นเลยว่าก่อนที่จะถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายเนี่ย
คือพี่สถาพรคนนี้เขาไปมีเรื่องกับผู้ชายอีกคนนึงก่อน
เหมือนลักษณะเป็นตะโกนด่ากันกระโดดถีบแล้วก็ต่อยกันเลยค่ะ
นี่คือเหตุการณ์แรกที่บอกว่าต่อยกันแบบตัวต่อตัวแบบลูกผู้ชายไปแล้ว
พี่สถาพรเลยเริ่มเล่าเรื่องให้ฟังทั้งหมดตั้งแต่ต้น
ตอนนั้นเนี่ยนั่งดื่มเหล้าอยู่ที่ห้องพักของภรรยา
กินเหล้าไปด้วยบ่นภรรยาไปด้วย
เรื่องที่ภรรยาเอาญาติที่ชื่อในสองมานอนด้วยที่ห้องพัก
ซึ่งตัวเขาเนี่ยได้ข่าวมาว่าในสองเนี่ยเจ้าชู้มีภรรยาอยู่แล้ว
แล้วก็แอบไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นในตึกเดียวกัน
ก็เลยหึงภรรยาก็เลยเมาด้วยบ่นด้วยบ่นเมียไปเรื่อยค่ะ
จนกระทั่งในสองก็เดินมาตะโกนใส่บอกเก่งแต่กับผู้หญิงอะ
แล้วก็มีการท้าทายกันสุดท้ายก็เลยต่อยกันอย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิดนะคะ
กันจบแล้วเนี่ยก็แยกย้ายแต่เขาบอกว่าในสองไม่ยอมจบ
เรียกพวกที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นอีกซอยมาดักรุมทำร้ายจนเขาได้รับบาดเจ็บ
ส่วนตัวเขามองว่าในสองตั้งใจหวังเอาให้เขาถึงชีวิตเลย
อยากจะขอความเป็นธรรมและอยากจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
คือผมหึงแฟนผม เพราะคนนี้มันว่าบางทีมันทะเลาะกับเมียมันเนี่ยมันก็อาศัยอยู่ห้องผม ผมก็ให้อาศัย แล้วผมก็ด่าเมียผมแค่นั้นเอง อืม อืมแล้วเกี่ยวกับผู้หญิงยังไง ผมพูดง่ายผมหึงผมหึงแฟนผมอะ แต่ผมด่าแฟนผม เอาพูดง่ายผมก็ด่าแบบ
มึงอย่าไปแบให้มันแล้วกันนะเพราะอันนี้มันเมื่อสองวันมันก็มีมีอะไรกันกับผู้หญิงในตึก
สรุปไม่ใช่เรื่องหอยหรอกค่ะพี่อุ๋ยหึง
แต่ว่าตอนที่ให้สัมภาษณ์เมื่อตอนที่ผู้สื่อข่าวไปถาม
ตอนนั้นเพิ่งโดนตีหัวมาน่าเจ็บอาจจะพูดไม่ชัด
หึงเมียเพราะว่าญาติที่เมียเอามาอยู่ด้วยที่ห้องเนี่ย
ได้ข่าวมาว่าเจ้าชู้เหลือเกินอะไรยังไง
มีเมียอยู่แล้วก็ไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นที่อยู่ในตึกเดียวกัน
ก็เลยหึงกลัวว่าเดี๋ยวจะมาก่อลอกก่อติกอะไรกับเมียเขา
พี่ผู้หญิงเสื้อสีฟ้านี่คือเมียพี่สถาพรนะ
เราก็ได้คุยกับพี่เขานะบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้นะเอาจริงมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย
สามีพี่มันก็หึงเกินเหตุ
แต่ว่าสามีพี่กับนายสองก็เคลียร์กันจบไปแล้วนะ
ไอ้สองก็ไม่น่าไปเรียกเด็กวัยรุ่นในซอยมารุมทำร้ายเลยอะ
สำหรับความสัมพันธ์ของพี่กับนายสองเนี่ยเป็นญาติห่างกัน
ที่ผ่านมาก็ช่วยเหลือในสองเพราะสงสารนั่นแหละ
เวลาในสองทะเลาะกับเมียตัวเองเมียไล่ออกจากบ้านไง
ไม่มีที่นอนก็สงสารก็เลยให้มานอนที่ห้องด้วย
ก็ไม่คิดเลยจริงว่าเรื่องนี้เรื่องเล็กเรื่องนี้จะเป็นปมเหตุ
ให้มันต้องทะเลาะกันตีกันขนาดนี้
เอ้าฝากถึงเด็กวัยรุ่นที่มาลุมผัวพี่นะ

ไม่ควรจะเกิดขึ้นไม่ควรจะทำแบบนี้เลย
ตายเลย ทั้งมีทั้งอะไรถ้ามัน แบบว่าจะนั่นก็รู้อยู่ว่าเขาอายุมากแล้วเออแล้วเด็กตัวแค่นั้นธรรมดาเด็กพวกนี้ก็สร้างความรำคาญอยู่แล้วเพราะว่าบางทีมันก็ไล่เอาขวด ปลากันอย่างเงี้ยบ้านเนี้ย
กระจกแตกฟรีเลยอะกระจกรถน่ะ เด็กพวกนี้ที่สามที่สี่ที่สองอะไรเงี้ยเดินมาทำเป็น เออเออตีกันสร้างภาพเหมือนคนตีกัน

แก๊งวัยรุ่นที่มารุมทำร้ายพี่สถาพรเนี่ย

ซอยประชาอุทิศสามสิบสามแยกยี่สิบห้า

แต่เขาบอกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมักจะรวมตัวกันที่อู่ซ่อมรถแยก
ก็เลยลงพื้นที่ไปถามไปดูหน่อยก็ไปเจอคนที่อยู่ในอู่นะคะ
เขาบอกว่ากลุ่มเด็กวัยรุ่นอยู่ที่อู่นี้จริงๆแต่เหตุการณ์เมื่อคืนเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้มีการรุมทำร้ายกันเกิดขึ้นนะ
อ้าว ถ้าไม่ได้รุมแล้วพี่เขาหัวแตกได้ไงอะ เออ

หลังจากที่เขาต่อยกันในสองจบใช่ไหมที่บอกว่าเคลียร์กันไปแล้วเนี่ย
เห็นนายสถาพรเดินถือมีดมาสองมือเลยมือทั้งสองข้างกำมีดมาแกว่งอยู่หน้าอู่
เอาไม้เนี่ยไปตีมือนายสถาพรให้ปล่อยมีด
แล้วช่วงชุลมุนก็เลยอาจจะไปโดนนายสถาพรจนได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า
เขาเมามาถือมีดมาสองสองเล่มไล่กวาด
เขาทะเลาะกับคนที่ตึกกันเนี่ยแหละค่ะ
ทะเลาะกันที่ตึกแล้วเขาก็เหมือนเขาผ่าน
เขาก็เลยเหมือนถือมีดกวัดแกว่งไล่มา
เด็กก็เลยตกใจก็เลยถือไม้มาป้องกัน
นึกว่าคนคนเป็นอะไรหรือเปล่าก็เลยป้องกัน
เด็กก็เลยออกมาจากอู่เลยกันค่ะ
เขาถือมีดแกว่งไปแกว่งมาไงจะไล่ฟันเด็ก
เด็กก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกันนึกว่าเมาอะไร
ใครเมาแล้วคุมสติไม่อยู่เด็กก็เหมือนกับว่า
จะเอาไม้ตีให้เขาเอามีดลงประมาณนั้นเขาก็ไม่ได้ไปลุมตีอะไร
ก็สองเรื่องราว ครับ
ดูกล้องวงจรปิดดีกว่าเผื่อจะรู้ว่าจริงแล้วเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้น
กล้องวงจรปิดหน้าอู่ซ่อมรถนะคะคือเราเห็นเป็นภาพเหมือนคนกลุ่มนึงกำลัง
ยื้อแย่งยื้อยุดอะไรกันสักอย่างอยู่แต่มันไกลอะพี่อุ๋ย
อุ๋ยดูออกไหมอะ มันมืดอะแต่ก็คือเห็นว่ามีคนยืนอยู่ตรงนั้น โอ้มันมืดอะ
เอาเท่าที่เห็นเท่าที่ตาเราเห็นนะ เราเราปล่อยเคลื่อนไหวไปเรื่อยได้ไหมคะ เห็นเงาเงาอะ
ปล่อยเคลื่อนไหวต่อเนื่องให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
คือมันเห็นเป็นคนหลายคนเห็นเป็นคนหลายคนยืนอยู่แล้วก็เนี่ยเดินเข้ามา
เหมือนเดินเข้าหากัน แต่ก็ไม่ได้มีฟิลแบบตุ๊บตับอะไรขนาดนั้นนะ
ก็คือเห็นเป็นคนหลายคนเฉยก็เลยไม่รู้จริงว่าเรื่องมันรุมทำร้ายหรือยังไงกันแน่
ก็เดี๋ยวต้องให้สอนอราชบุรณะเรียกตัวเด็กไปสอบปากคำอย่างละเอียด
ถึงจะได้รู้กันล่ะค่ะว่าสรุปแล้วเนี่ยมันเรื่องอะไร
ม เออมันก็ไม่ชัดนะเนาะ